มาดูกันต่อนะคะเรื่องคดีความของพี่ลูกตาลชนมจิตค่ะ

เป็นคลิปโอ้โหออกมาแถลงข่าวกันไปมาหลายรอบค่ะ
ล่าสุดนะคะวันนี้เลยสดร้อนบันเทิงไทยรัฐของเรานะคะได้

มันปิดตัวไปแล้วหรือเปล่าเจ๊งไปแล้วหรือเปล่า

พี่ลูกตานยังเปิดปกติเลยค่ะคุณผู้ชม

มูลค่าความเสียหายเกือบสิบล้าน

ก็จะขึ้นศาลครั้งแรกด้วยค่ะ

ก็คดีนี้ก็คือฟ้องแล้วค่ะ

แล้วจะรอดได้เจอคู่กรณีหรือยังคะ

ก็เดี๋ยวรอไปเจอกันที่ศาลแล้วกันเนอะ
มีสารอาญาสารแพ่งค่ะ

คุณผู้ชมก็คือแบบว่าคือต้องเอาเงินที่ต้องไปขายเพชร
เอาเงินมาซื้อชุดนี้แหละเป็นชุดฟิตเน็ตนะคะ

แล้วไปเช็คราคาได้นะชุดนี้เกือบล้านจริงคุณผู้ชมค่ะ
ก็ว่ากันไปนะคะโอ้โหฟังแล้วอึ้งเลยเนอะ
รู้ราคาก็คอมเมนต์ในเพจบันเทิงไทยรัฐหน่อยละกันนะคะ